ที่ต้องบอกว่ามันเป็นฆาตกรที่โหดเยี่ยม
แล้วเขาต้องใช้คำว่าวิปริตจริง
มันจะวิปริตไหมล่ะคะในเมื่อศพคนตาย

คือเขาเสียชีวิตนะคะอย่างน่าสงสาร
แล้วไม่พอยังถูกเฉือนเอาอวัยวะเพศของเธอออกไปด้วย
สาวใหญ่คนนี้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน
เอาจริงเนี่ยจริงก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัวพยายามตามหาเพราะเห็นหายตัวไป
ทีนี้ก็เลยคาดการณ์ว่าเธอน่าจะเสียมาแล้ว
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วัน

เธอเนี่ยนะคะเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่อยู่ในตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สภาพตอนไปถึงนะคะมีผ้าห่มสีฟ้าพันร่างเธอเอาไว้
ศพเนี่ยเปลือยมีแค่เสื้อชั้นในแล้วก็เสื้อแขนยาวเนี่ยถูกถลกขึ้นมาไว้เหนือหน้าอก
อย่างที่ขวัญบอกว่าตรงบริเวณอวัยวะเพศของเธอเนี่ยมีรอยถูกเฉือนออก
แล้วศพเนี่ยก็ส่งกลิ่นเน่าเหม็นก็น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
น้องสาวผู้ตายบอกว่าอะไรนางสาวปราณีเล่าแบบนี้บอกว่า
เอาจริงเนี่ยเจอพี่สาวครั้งสุดท้ายตอนวันที่เจ็ดมีนาคมบ่ายสอง
ตอนนั้นเนี่ยยังเห็นว่าพี่เนี่ยเดินเดินเดินอยู่ในบ้านเลย
จากนั้นก็เอ๊ะแล้วทำไมหาพี่ไม่เจอ
จนกระทั่งคุณผู้ชมสองวันต่อมาเจ็ดนะเห็นพี่เดินอยู่ในบ้าน
มีนาคมค่ะเขาบอกว่าหนึ่งทุ่ม
ลูกชายเนี่ยของตัวคนตายมาหาแม่ก็เห็นแต่ว่าประตูหน้าบ้านเปิดทิ้งไว้
แล้วก็ปิดไฟในบ้านหมดเลยตัวเธอเองเธอเข้าไปดูในบ้านมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นไม่เจอใครตอนนั้นเธอเนี่ยไม่ได้ไปสังเกตห้องห้องหนึ่ง
ห้องห้องนั้นคือห้องที่เจอศพเป็นห้องเก็บของ
บอกไม่ได้ดูหรอกแต่ได้กลิ่นบางอย่างว่ามันเหม็น
คิดว่าคงจะเป็นกลิ่นเศษอาหารนะคะ
ทีนี้ต่อมาในโดมค่ะลูกของผู้ตายก็เลยมาค่ะมาตรวจดู
แล้วเข้าไปเจอในห้องเก็บของเป็นศพของแม่นอนตายอยู่นะคะ
อย่างที่บอกค่ะเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็น
จริงรอบบ้านเดินดูหลายรอบแล้วนะแต่ไม่เจออะไร
สุดท้ายมันมาผิดสังเกตตรงห้องเก็บของที่ปกติที่บ้านนี้แทบไม่เคยเปิดใช้งานเลย
แต่ทำไมมันมีก้อนหินก้อนใหญ่วางอยู่หน้าประตูห้องเก็บของ
ตัดสินใจเปิดเข้าไปดูต้องผงะและเจอศพแม่นอนอยู่แบบนั้น
สงสัยค่ะสงสัยใครสงสัยผู้ชายอยู่สองคน
ซึ่งตำรวจเรียกผู้ชายสองคนนี้ไปสอบสวนแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทางด้านของคนตายค่ะนางเพื่อนนะคะเลิกรากับสามีมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
นางเพื่อนอาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวลูกสามคนเนี่ยจะไปอยู่ที่บ้านตาบ้านยาย
ว่าจริงเนี่ยบ้านเขาแต่ละหลังจะไม่ได้ห่างกันนะคะ

เขาบอกว่านางเพื่อนมีอาการคือชอบกินเหล้าหนักมากๆ
วันแต่ละวันเนี่ยเกือบทุกวันจะต้องไปนั่งหาวงกินเหล้าในหมู่บ้าน
ใครมีวงตรงไหนก็จะเข้าไปร่วมด้วยตลอด
ตอนนี้เรื่องของความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจเรียกตัวผู้ต้องสงสัยสองคนนะคะ
สอบสวนเขาบอกว่าคนแรกเป็นใคร
คนแรกเป็นคนในหมู่บ้านที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกันในวงเล่าเป็นประจำ
ประเด็นคือคนนี้เคยมีประวัติว่าเคยลวนลามนางเพื่อนมาก่อน
แล้วลูกเคยให้ข้อมูลว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวลวนลามมาหลายครั้งด้วย
แล้วตัวผู้เสียชีวิตนางเพื่อนเนี่ยไม่ชอบคนนี้นะคะ
ทีนี้อีกคนนึงที่น่าสงสัยคือใครคนนี้ตำรวจบอกแปลกแปลกอะไรรู้ไหม
วันเกิดเหตุที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
คนนี้มายืนให้ข้อมูลกับตำรวจชนิดที่เรียกว่าละเอียดถี่ยิบ
มาบอกว่าตรงนั้นเป็นอย่างนั้นตรงนี้มีอย่างนี้
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาให้ข้อมูลได้เป็นตุเป็นตะเช่นนี้
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะผลชันสูตรเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วัน

และอย่างที่บอกว่ามันมีรอยถูกเฉือนตรงอวัยวะเพศ

ยังไงก็เชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นฆาตกรรมแน่ๆ
เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานแล้วเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องหรือคนอื่นๆที่น่าสงสัย

อยากให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้ไวนะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นก็หวาดระแวงกันไปหมดแล้ว